ต่อกันที่จังหวัดกาญจนบุรีคุณผู้ชมครับ
เขามีสามีภรรยาก็รักกันมากแต่ว่าก็มีความหึงหวงเกิดขึ้น
เขาบอกว่าเคยจับได้ว่าภรรยามีชู้ถึงสองครั้ง
แล้วเคยเอ่ยปากไว้ว่าอย่าให้เจอครั้งที่สามนะ
แต่เมื่อคืนมันมีครั้งที่สามเกิดขึ้นกลับห้องไป
ไปเจอภรรยาอยู่กับผู้ชายคนอื่น

เอาท่อนเหล็กตีหัวผู้ชายคนนั้นจนตายคาห้องเลยครับ
นี่ฮะก็เป็นภาพที่ตำรวจเข้าไปเจอศพผู้ชายคนนี้

โดยจุดเกิดเหตุนั้นเป็นป่าละเมาะหลังห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
ตำรวจทองผาภูมิแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลง

ไปพบศพนายสุวิวัฒน์พระพลาทองอายุยี่สิบห้าปี

สภาพศพนั้นมีบาดแผลฉีกขาดที่ศีรษะด้านหลังฝั่งซ้ายเลือดไหลนองเต็มพื้น
ใกล้ศพไปพบท่อนเหล็กเปื้อนเลือดยาวห้าสิบเซนติเมตรตกอยู่
ส่วนคนร้ายก็คือนายวัญชัยกันติชากุลอายุ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นชาวทองผาภูมิเช่นเดียวกัน
หลังก่อเหตุไม่ได้หนีนะฮะยืนรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมกับภรรยาของเขา
ก็คือนางสาวอนันดาถาวรพยักษ์นั่นเองครับ สอบสวนทราบว่าขณะที่นางสาวอนันดานั้นอยู่ในห้องพักครับ
นายสุธิวัฒน์นั้นซึ่งเป็นเพื่อนเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะ
คบหากันมานานขี่รถมอเตอร์ไซค์มาหาที่ห้องครับ
ระหว่างนั้นนายวัญชัยผู้เป็นสามีกลับมาพอดีครับ
นะฮะไปเห็นว่าภรรยานั้นไปอยู่ในห้องกับผู้ชาย
โอ้โหก็ต้องเข้าใจว่าเอ๊ะมีคนอื่นหรือเปล่า
อืมมีผู้ชายมาหาก็มีปากเสียงกันทะเลาะกันค่อนข้างจะหนักเหมือนกัน
ระหว่างที่นายสุธิวัฒน์นั้นกำลังจะเดินหนีออกไปที่ด้านหลังของห้องด้วยความโกรธแค้นล่ะครับ
นายวัญชัยจึงใช้ท่อนเหล็กกระดำตีที่หัวอย่างแรง
จนสุธิวัฒน์นั้นล้มลงไปหมดสติแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
และจากการที่ทีมข่าวเราลงไปคุยกันกับญาติของฝ่ายหญิงเพื่อไปสอบถามเรื่องที่มันเกิดขึ้น
ก็บอกว่าตัวนายวัญชัยเองเนี่ยกับตัวฝ่ายผู้หญิงคือหลานสาวเขาเนี่ยเช่าอยู่ที่ห้องนี้กันมาสองปีแล้ว
ฝ่ายชายมีอาชีพส่งอาหารทะเลครับส่วนหลานสาวนั้นทำอยู่ที่โรงพยาบาล
ปกตินะฮะฝ่ายผู้ชายเองก็เป็นคนออกไปทำงานแต่เช้ากลับมาบ้านก็ดึกแล้ว
ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาอะไรกันนะจึงมาทราบสาเหตุที่หลัง
แต่ช่วงปีใหม่เองเห็นผู้ตายมาหาหลานสาวเหมือนกันแต่ก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรคิดเป็นเพื่อนกันครับ
จนมาเกิดเหตุการณ์นี้ถึงกับรู้เรื่องได้ว่ามันมีความขัดแย้งกัน
ระหว่าง ผู้ชายคนอื่นที่มาติดพันธุ์อะไรอย่างเงี้นะฮะซึ่งก็สงสารผู้ก่อเหตุเหมือนกัน
เพราะว่าผู้ก่อเหตุจริงแล้วเป็นคนรักครอบครัวรักลูกรักเมียมากแล้วก็ขยันทำงานเก็บเงินเพื่อครอบครัว
แต่ก็มาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้สุดท้ายก็ตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตาย
จากนี้ครับทีมข่าวไปคุยกันกับญาติของผู้ต้องหาคือญาติของนายวัญชัย
ซึ่งตัวของนายวัญชัยเองก็ไม่พร้อมจะให้ข้อมูล
บอกแต่เพียงว่าที่ผ่านมานายวัญชัยเนี่ยเคยจับได้ว่าเมียมีชู้ละสองครั้ง
แล้วให้อภัยทุกครั้งแล้วเคยเอ่ยปากไว้ว่าอย่าให้เจอครั้งที่สาม
กระทั่งเจอเมื่อคืนวันชัยขับรถกลับมาที่ห้องโดยที่ไม่บอกเมียว่าจะกลับมา
พอไปถึงก็ไปเจอว่าเห็นผู้ตายอยู่กับเมียในห้องด้วยความโมโหนะฮะ
ก็พลั้งมือครับเอาท่อนเหล็กตีเขาจนตาย
โดยญาติเชื่อว่านายวัญชัยไม่ตั้งใจจะฆ่าให้ตาย
แต่เบื้องต้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหานายวัญชัยทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็นำตัวไปฝากหางที่ศาลจังหวัดทองผาภูมิครับ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตนั้นญาติก็รับกลับไปแล้วไปประกอบพิธีที่บ้านเกิดที่ตำบลสหกรณ์นิคมอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเช่นเดียวกัน